สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสวัสดีค่ะ
งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
ในวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเราสองคนนะคะคุณเชอรี่และดิฉันใบตองค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้ก็มีหลากหลายสถานการณ์เกิดขึ้นในบ้านในเมืองเรา
รวมไปถึงสถานการณ์โควิดที่มีกระแสข่าวกลับมาอีกครั้งที่ทำให้หลายคนเป็นกังวลใจ
แต่ว่าสำหรับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลของเรามีการดูแลและก็ป้องกันอย่างดี
มีมาตรการในการรักษาความสะอาดเรียบร้อยแน่นอน
ต้องค่ะรวมไปถึงประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเนี่ยก็ เดินทางไปขอโชคขอลาภกัน หลากหลายสถานที่มากนะคะคุณผู้ชมใช่ค่ะ
ซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อที่ต้องยอมรับว่าอยู่คู่กับคนไทยมาอย่าง ยาวนาน ใช่
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสีสันก่อนถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ไหนเขามีเลขดีเลขเด็ดที่ชาวบ้านเขาแห่แหนไปกันมาบ้างค่ะ
ไปกันที่แรกเลยนะคะคุณผู้ชมที่วัดสุนทรธรรมารามหรือว่าวัดโคกกุง
อยู่ที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ก็มีประชาชนนะคะเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อที่จะไปขอพรขอโชคขอลาบกับนี่เลยหายหินโบราณค่ะ

คือชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกบริเวณตรงนี้เรียกว่าปู่คำ
และเจ้าแม่ตะเคียนก็คือย่าทองนั่นเองปู่คำย่าทองค่ะ
โดยชาวบ้านเนี่ยได้มีการทำพิธีขอโชคแล้วก็นำแป้งไปทาที่บริเวณข้างหายเลย
ทาถูทาถูแบบนี้พร้อมกับรูปคลำเพื่อหวังว่าจะได้โชคได้ลาบกลับไป
พอได้เลขที่พอใจแล้วเนี่ยนะคะต่างคนเขาก็เดินทางไปเลือกซื้อหาลอตเตอรี่
เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่เนี่ยมาตั้งแผงขายบริเวณแถวแถววัด
ใต้ต้นไม้ในวัดเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะแผงลอตเตอรี่แถวนั้นก็ขายดิบขายดีกัน

ว่าคนที่ไปที่นี่แล้วเนี่ยเขาได้เลขดีเลขเด็ดอะไรกัน
แล้วแผงลอตเตอรี่ที่นั่นเนี่ยเลขไหนขายดี
อันนี้ก็ไม่ได้สอบถามจากพ่อค้าแม่ค้ามาแต่ว่าก็อยากจะฝากเตือนนิดนึงสำหรับใครที่ไปรวมกันแบบนี้
ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยป้องกันตัวเองกันด้วยนะคะ
ก็นั่งอย่างมีระยะห่างนะ เขาบอกว่าก็ต้องอยู่ห่างๆกันก่อน ช่วงนี้เพื่อ ความปลอดภัยใช่ ใช่ จ้าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ
ไปต่อค่ะไปกันที่บริเวณหลังสวนหินมหาราชอุทยานแห่งชาติดอยผากลองอำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ
มีก้อนหินลักษณะคล้ายกับพญาคางคกนะชาวบ้านเขาว่าแบบนั้นเนี่ยภาพนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ
มีปากมีตาด้วยนะคะเขาว่ากันแบบนั้น
หลังจากที่นายเงินสุทธสังอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีและเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกนะฮะ
ตำบลต้าผาหมอกค่ะได้แจ้งกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ช่วยเข้าไปตรวจสอบดูหน่อยซิว่ามันเป็นคล้ายพญาคางคกจริงหรือเปล่า
ก็เลยเดินทางไปดูค่ะเข้าไปทางเดียวกับสวนหินมหาราชแต่ว่าอยู่ทางด้านหลังนะ
เดินทางเข้าไปประมาณสามกิโลเมตรพบก้อนหินเนี่ยใหญ่มหือมาแบบนี้เลยคุณ
เขาก็บอกว่าถ้ามองมุมด้านข้างมันคล้ายพญาคางคก
ถ้ามองมุมด้านหน้าเหมือนกับพญาคางคกกำลังอ้าปากเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ
ลักษณะหินเนี่ยมีความสูงประมาณสองเมตรครึ่งค่ะ
เป็นรูปคางคกหันหน้าไปทางทิศใต้
ชาวบ้านบอกเอาจริงมันก็ไม่ได้ว่าเพิ่งเจอเจอกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วค่ะ
เรียกกันว่าหินคางคกเป็นความแปลกที่เกิดจากธรรมชาติรังสรรค์มานั่นเองนะคะคุณผู้ชมเนาะ
เป็นความแปลกจากธรรมชาตินะ ซึ่งจริงๆแล้วหินที่ดูแล้วจินตนาการกันไปว่ารูปร่างต่างใช่ค่ะ
ที่คล้ายสัตว์บ้างหรือว่าคล้ายๆอะไรต่างๆนานามันก็มีหลากหลายสถาน ที่ ใช่
แต่ ว่าเออ ค่ะ เออ ใช่ไหม มันเหมือนบางทีที่ เวลาคนเราแหงนหน้ามองฟ้าแล้วมองก้อนเมฆแบบนั้นแหละ
จินตนาการใครจินตนาการมันเนาะคุณผู้ชม
หรือว่าบางคนอาจจะเห็นเป็นรูปอื่นก็ได้นะ
แต่อันนี้ก็คล้ายเหมือนกันนะคุณเชอรี่นะ ลักษณะเหมือนพญาคังคกอ้าปากอยู่นะคะ
ไปต่ออีกหนึ่งที่ค่ะบริเวณทางขึ้นน้ำตกลาดค่า
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์ช่วงนี้ก็ไปเที่ยวกันเยอะนะหน้าฝน แล้ว ใช่อากาศกำลัง ดี
ใช่ค่ะแต่นี่ไงคุณผู้ชมไม่ได้ไปเที่ยวนะคะเพราะว่ามีชาวบ้านเดินทางมาทำพิธี
ขอโชคขอลาบจากบริเวณรังของพญาบึ้งพญาบึ้งเนี่ยลักษณะแบบนี้เลย
คล้ายกับตัวแมงมุมตัวยักษ์แมงมุมใหญ่นี่แหละนะคะ
แล้วก็มาพร้อมกับดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้

แล้วก็รังพญาบึ้งเนี่ยคือปากรูของรังบึ้ง
ตัวนี้เนี่ยนะมันหันไปทางทิศตะวันออก
ซึ่งเขาบอกว่ามันตรงกับตามตำราเป๊ะเลยค่ะตำราในสมัยโบราณ
ก็เลยสามารถประกอบพิธีการขอโชคขอลาบกันได้แบบนี้

กระดาษค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเขาทำกันยังไง
ชาวบ้านเขาช่วยกันตัดกระดาษเหมือนเราจะจับฉลาก
ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนตัวเลขเลย

เขียนไปเลยสิบตัวทั้งหมดเนี่ยสามชุด

แล้วเขาก็ทำการม้วนกระดาษให้ เรียบร้อยม้วนไปแบบนี้นะคะ ค่ะ
แล้วก็หย่อนลงไปในปากรูของรังบึ้ง
แล้วก็เฝ้ารอค่ะคุณนั่งรอค่ะ
รอไปรอไปจนกว่าพญาบึ้ง
คาบกระดาษที่ระบุตัวเลขออกมาแล้วก็วางไว้ตรงปากรู
สังเกตไหมว่าเห็นมันคาบอะไรออกมาวางไว้ใช่ไหม
หลังจากที่เฝ้ารอมานานหลายชั่วโมงบอกเลยว่าทุกคนไม่ผิดหวังค่ะ
พบว่าพญาบึ้งเนี่ยค่อยเนี่ยมันค่อยเห็นไหม
มันค่อยคาบม้วนกระดาษขึ้นมาวางไว้บนปากรูจนครบทั้งหมด
กี่ใบรู้ไหมคะ หกใบ หกใบพอดีเลยชาวบ้านก็เอาล่ะได้ทีเท่าไหร่จ๊ะโอ้โ ห
นำเลขนี้แหละก็ถือว่าเลขนี้ก็อาจจะเป็นเลขที่จะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านเขา
เขาว่ากันแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่ไปดูแล้วหรือไปขอโชคแล้ว

เตือนคุณผู้ชมนิดนึงนะสำหรับบึ้งเองเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพิษแล้วก็อันตรายด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าโดนเขี้ยวมันเจาะเข้าไปเนี่ยบอกเลยว่านอนโรงพยาบาลยาว
บางคนแพ้นี่หนักนะ ใช่ค่ะ

ไปต่อที่จังหวัดศรีสะเกดค่ะไปพบกับพระพุทธรูปโบราณเนื้อสำริด
ปางนาคปรกค่ะขนาดหน้าตักกว้างสี่นิ้วสูงประมาณเจ็ดนิ้ว
องค์นี้เขาบอกว่าไม่ได้ลอยตามน้ำมานะคะขุดพบที่กลางทุ่งนาค่ะ
ที่พื้นบ้านนะคะไฮใหญ่หมู่หกนะคะตำบลกล้วยกว้างอำเภอห้วยทับทันศรีสะเกษค่ะ
เห็นว่ายังมีวัตถุโบราณชิ้นอื่นอีกหลายชิ้นด้วยนะคะพบในบริเวณเดียวกันนี่แหละค่ะ
หลังจากที่มีการขุดดินในนาขึ้นมาถมช่วงนี้ทำไงดีเพราะว่าเขาจะทำนากัน
ทำเป็นคันกั้นน้ำพอขุดขึ้นมาเนี่ยลักษณะคล้ายกับอาวุธหรือว่าจอบเสียมโบราณกันด้วยนะฮะ
ทางด้านนางพาลินีพงศรีดาเล่าว่ามีเพื่อนบ้านเนี่ยขุดพบจอบโบราณสามอันค่ะ
แล้วก็เอากลับไปเก็บไว้ที่บ้านเธอบอกว่าเธอก็อยากเจอดูบ้างไปขุดหาตามที่ดินตัวเองเหมือนกัน
อธิษฐานขอให้พบเจอวัตถุโบราณค่ะหลังจากนั้นใช้มือเปล่านี่แหละ
ขุดคุ้ยดินไปเรื่อยจนกระทั่งเจอเลยค่ะเพื่อนเจอจอบเธอเจอพระพุทธรูปโบราณองค์นี้แหละค่ะ
และเมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็เลยพากันมาไหว้ขอโชคลาภ
ตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพกันเลยนะคะ
จอบเป็นสีขาวเรียบร้อยนะคะตอนนี้คือนี่คือลักษณะของจอบโบราณ
ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ที่ชาวบ้านในสมัยโบราณ
เขาจะแบบว่าล่าสัตว์ทำนงทำนาทำไร่
แล้วก็เหมือนฝังเอาไว้ใต้ดินแบบนี้ก็ไม่แปลกที่จะพบเจอ
ว่าพื้นที่ตรง นี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่เกี่ยวกับอะไรหรือเปล่า ใช่ค่ะ ใช่
คุณผู้ชมนะเอาเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสีสันวันออกสลากอีกครั้งค่ะ
วันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยเป็นหนึ่งนักเล่าของโซเชียล
ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงหน้าประตูแล้วมองลอดออกมา
วิญญาณมันเรียกร้องอะไรอย่างนี้มันน่าจะเกินไปแล้วนะ
มันชอบมีศพอะมาลอยตรงนี้แล้วเขาก็จะเอาศพขึ้นนะจุดจุดนี้
แขนขาหล่นปึ้งกลัวแล้วสุดเสียง
หลังจากที่เราสัมผัสจุดสัมผัสร่วมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดลิฟต์
ราวบันไดก่อนจะเอามือโดนตาจมูกและปากเนี่ยนะคะล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ
รับประทานผลไม้ที่มีเยื่อหุ้มด้านในของเปลือกผลไม้ เช่นส้ม มะนาว ส้มโอ แล้วก็มังคุด
เราเล่นเกมเร็วกับทุกข่าว ให้คุณรู้แบบกระชับทุกขอบสนาม
เราไม่ลีลาไม่มีทดเวลาบาดเจ็บเพราะทุกเกมต้องจริงและชัดเจน
เราอัปเดตให้คุณรู้ก่อนในทุกประเด็นกีฬาแบบรอบด้าน
ทุกหนึ่งสกอร์ในสนาม คือหนึ่งสกอร์ในความเข้าใจของคุณ เรื่องรอบขอบสนาม ลืมทุกภาพจำที่เคยได้เห็น เปิดโสตประสาทกับช่องทางใหม่ให้คุณได้ฟัง
เรื่องที่อยากรู้ ไทยรัฐพอดแคสต์
พอดแคสต์จากไทยรัฐออนไลน์ รวมทุกเนื้อหาน่าฟัง

จอมคุยกับจอมขวัญชวนมาคุยแบบกันเองกว่าเดิม
ในประเด็นที่น่าสนใจกับแขกรับเชิญจอมคุยที่รับรองว่าคาดไม่ถึง
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
ฟังเรื่องราวสุดหลอนประสบการณ์สุดสยอง
ของเหล่านักเล่าเรื่องผีชื่อดังบนโซเชียลในสถานีผีดุ
บนแอปพลิเคชัน และช่องทางโซเชียลมีเดียของไทยรัฐ เพียงคุณตื่นขึ้นมา ส่งสายตาไปที่จอทีวี เปิดไทยรัฐที
ข่าวสารดีดีๆดูข่าวเช้าหัวเขียว ข่าวเที่ยงไทยรัฐ พบกันเวลาใหม่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
กลับมาติดตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่ง
รัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมอีกครั้งนะคะ
มาเบรกนี้ค่ะมาติดตามกันต่อนะคะจะพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดนครพนมกันเลยค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เขาบอกเลยว่ามีของดีของเด็ดอีกแล้วนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะที่ชุมชนเขตเทศบาลตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมค่ะ
นายสมัตตะอัครศรีวรนะคะอายุสี่สิบปีค่ะ
พร้อมด้วยชาวบ้านไปประกอบพิธีอัญเชิญต้นตะเคียนยักษ์
อายุเก่าแก่เห็นบอกว่าเกือบพันปีเลยนะคุณ
เก่าแก่มาก ไปเจอมาที่ไหนเจอมาจากริมห้วยคูนค่ะ
อยู่ติดกับพื้นที่บ้านหลังหนึ่งเห็นว่ากันแบบนั้น
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าฝันแล้วซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกนะ
ฝันว่ามีเจ้าปู่ตะเคียนกับเจ้าแม่ตะเคียนมานิมิตให้เห็นในฝันค่ะ
บอกว่าจมอยู่ใต้น้ำเนี่ยมาหลายปีแล้วอยากจะขึ้นมาจากน้ำซะเหลือเกินค่ะ
แล้วถ้าขึ้นมาได้เนี่ยช่วยนำไปไว้ที่วัดหน่อยค่ะ
เพื่อจะเป็นสิริมงคลนะฮะ
ซึ่งก็สอดคล้องกันกับนางนวลผันสิริอายุ แปดสิบสอง ปี ชาวบ้านตำบลศรีสงคราม ชาวบ้านท่านนี้ก็เหมือนกันค่ะ มีความฝันบอกว่าทั้งสามีแล้วก็
ที่เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำในลำห้วยสองพ่อลูกตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยบอกว่าอยากจะขึ้นจากน้ำให้มาช่วยหน่อย
ต่อมาเจ้าของบ้านนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะก่อนหน้าที่มีต้นตะเคียนคู่สองต้น
อายุเกือบพันปีอยู่ริมห้วยเนี่ยหลังจากที่มีการก่อสร้างพัฒนาห้วยคูณ
เขาว่ากันว่าพอมีการพัฒนาพื้นที่ก็มีการตัดโค้นต้นตะเคียนลงไป
แล้ว ต้นตะเคียนด้วยความมันใหญ่คุณ มันก็เลยจมลงไปอยู่ในน้ำนานกว่าห้าสิบปีค่ะ ค่ะ อา
เจ้าของบ้านประกอบพิธีขอขมาอันเชิญขึ้นมาจากน้ำนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านก็มาขอโชคลาภส่องหาเลขเด็ดนะคะ
อีกทั้งยังเชื่อด้วยว่าเจ้าพ่อตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
มาให้โชคลาภกับชาวบ้านนั่นเองค่ะ
แต่ว่าท่อนใหญ่จริงนะ แล้วก็เป็นตะเคียนโบราณเก่าแก่ด้วยเนี่ยคุณใช่ค่ะ
ต้องใช้รถเครนมายกกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวบ้านนะ
ส่วนบรรยากาศที่บริเวณกลางทุ่งนาตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเนี่ย
คุณผู้ชมก็มีการอัญเชิญแม่ตะเคียนขึ้นกลางบ่อทรายเหมือนกันค่ะ
ขณะทำพิธีอันเชิญนะคะพบว่าเหมือนมีเงาดำคุณผู้ชม
แล้วก็มีฟองอากาศผุดขึ้นบริเวณผิวน้ำตลอดเวลาเลยเป็นระยะทางประมาณห้าสิบเมตร
เหมือนเป็นคนหายใจอย่างนี้ใช่ไหม จากตรงกลางบ่อทรายอะ
แล้วก็เหมือนแบบเป็นฟองผุดหายใจเข้ามาถึงตลิ่งเลย
นักประดาน้ำนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ดำน้ำลงไปเพื่อตรวจสอบดูเลยนะคะ
แล้วก็ขึ้นมาบอกว่าพบท่อนตะเคียนขนาดใหญ่และก็ท่อนยาวด้วย
อยู่กลางบ่อทรายค่ะตามแนวเงาดำที่มีฟองอากาศผุดผุดผุดขึ้นมานี่แหละ
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมก็ได้มีการทำพิธีอันเชิญโดยใช้ลวดสลิงค่ะ
ลวดสลิงดำน้ำลงไปคล้องที่บริเวณต้นตะเคียนนะคะใต้น้ำเลยค่ะ
ซึ่งพอลากขึ้นมาเสร็จแล้วก็พบว่าเป็นต้นตะเคียนที่มีขนาดใหญ่มาก

ยาวกว่ายี่สิบเมตรแล้วลักษณะของตะเคียนคือสีดำเงามันวาว
ชาวบ้านไม่พลาดนะคะรีบเดินทางมาเลยมาขอดูสักนิดนึงสิ
ว่ากลางลำต้นแม่ตะเคียนเนี่ยลักษณะเป็นแบบไหนนะ
บางคนก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้ดู
บางคนก็ส่งต่อบางคนบอกไม่ส่งนะคะไม่ส่งนะคะเดี๋ยวมันเคลื่อนค่ะ
ตะเคียนไม่ได้เคลื่อนนะคะโทรศัพท์มันจะเคลื่อน
อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เป็นตะเคียนท่อนใหญ่นะใช้การลากขึ้นก็ทุลักทุเลพอสมควรนะคุณเนาะ
นี่ค่ะใหญ่มากเลยคุณผู้ชมเอาย้ำนะคะ
ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวช่วงหน้าติดตามบรรยากาศสด
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำกับคุณสืบสกุลพันดีค่ะ
หายใจเข้า หายใจออก
ตอนหายใจเข้าเนี่ยกลั้นเอาไว้สักสิบวินาที
แล้วก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องอย่างน้อยวันละสิบครั้ง
คุณผู้ชมครับสมมุติว่าถ้ารู้สึกคันคออยากจะไอขึ้นมาแล้วก็
แล้วเกิดไม่มีกระดาษทิชชู่ในการไอแล้วเอาต้องมาปิดปากแบบนี้
ใช้ข้อศอกใช้ข้อศอกคุณผู้ชมแบบนี้ ปิดปากตัวเองเอาไว้ เราเชื่อว่าความเป็นธรรมยังมีอยู่
ทุน ทำไมคุณไม่เอาให้ประชาชนคนอื่นได้ดู คนตัวเล็กไม่มีสิทธิ์แม้แต่ที่จะได้พูด ก็ถูกคนมายิงในงานศพของเขาเลย ผมจะเชื่อได้อย่างไรว่าอวัยวะที่อยู่ในกล่องเป็นของลูกผม เราขอเป็นสื่อกลางให้คุณ
ที่ทำให้ทุกๆเรื่องราวถูกตีแผ่อย่างถูกต้อง

วันนี้เราขอเลือกกำหนดชีวิตตัวเอง
ผมเข้าใจไงผมเข้าใจว่าใครเลวใครดีไง
ตำรวจไทยมีอะไรที่ทำไม่ได้ต้องทำได้
เพราะเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้พูดอย่างเท่าเทียมกัน

เสียงผู้ตายพูดเป็นครั้งสุดท้าย

เสียงปืนก็ดังขึ้นปั้งเลยครับ
การที่มีคนร้ายบุกเข้าไปปล้นทองในร้านทอง
ใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้น
แต่ว่าได้ทองคำไปมูลค่า แปดสิบห้า ล้านบาทนะคะ

ประชาชนคนไทยคงต้องหันกลับมาจับตาดู
สถานการณ์ทางด้านการเมืองกันอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมไทยรัฐนิวโชว์ของพวกเราด้วยนะครับ

เมื่อมีอุณหภูมิสูงถึง เจ็ดสิบ องศาขึ้นไป

ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์

แยกของใช้ของกินที่เราเคยใช้กับคนอื่น
เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มหรือว่าอะไรก็ตาม
ช้อนส้อมถ้าเรามีส่วนตัวเนี่ยก็แยกเอามาไว้ใช้เลยนะครับ หนึ่ง

ให้รีบโทรแจ้งแล้วเดี๋ยวจะมีรถจากสถานพยาบาลมารับทันทีค่ะ เมื่อเด็กเสียงดีขอมาร้อง

จันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกา ส่วนวันเสาร์อาทิตย์มาสนุกกับตลอดข่าวสุดสัปดาห์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ
พบกันที่นี่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง พบกับบันเทิงไทย
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรับชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดมาจากอาคารออกรางวัล

แล้วก็เป็นประจำนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชม

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดโอกาสให้ประชาชน

ในการรับชมการออกรางวัลณอาคารออกรางวัล
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะครับ
แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
ทำให้เรื่องของการเตรียมพร้อมของสถานที่
แล้วก็การจัดระเบียบของประชาชนนั้น
ก็เป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุขนะครับ
ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองนะครับก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ในการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
มีการจัดเจลแอลกอฮอล์สำหรับประชาชนแล้วก็ในการเข้ามาณห้องออกรางวัลแห่งนี้
ก็จะมีการเว้นระยะห่างการจัดที่นั่งที่เว้นระยะห่างด้วยนะครับ
เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
เอาละครับด้วยความหวังดีเราย้ำเตือนกันสักหน่อย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอยากจะเตือนทั้งท่านที่เป็น
ผู้แทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็ผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
สำหรับผู้แทนจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาลอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับที่หลอกลวง
ว่าอาจจะสามารถจัดหาโคต้าหรือว่าจัดสรรสลากินแบ่งรัฐบาลให้แก่ท่านได้
ดังนั้นตรวจสอบข้อมูลจากทางสำนักงานโดยตรงนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง
รวมถึงผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหากพบเจอการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
เกินราคาที่กฎหมายกำหนดนะครับก็สามารถแจ้งร้องเรียนแจ้งเบาะแสกันมาได้
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า นะครับ
คุณผู้ชมครับในทุกครั้งของการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะมีการเชิญนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นบุคคลสำคัญจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ภาคประชาชนและภาคสื่อมวลชนมาเป็นประธานกรรมการ
และกรรมการในการออกรางวัลเพื่อยืนยันว่าการออกรางวัลนั้น

ดังนั้นในช่วงต้นนี้ขออนุญาตที่จะแนะนำรายชื่อของคณะกรรมการ
ในการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม

โดยรายชื่อของคณะกรรมการการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ
พลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทรที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นประธานกรรมการนะครับ
นายสยามรัฐ สินภัทรบดี รองประธานกรรมการบริหาร วิทยาลัยเทคโนโลยีวิบูลย์บริหารธุรกิจรามอินทราเป็นกรรมการท่านที่
หนึ่งครับ นายกฤษศักดิ์ดิลกพรหิรัน ผู้อำนวยการสำนักงานปปชจังหวัดประจำจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นกรรมการท่านที่สอง
นายอังกูลบัวศรีธนารักษ์พื้นที่นนทบุรีเป็นกรรมการท่านที่สามนะครับ
ผู้แทนภาคประชาชนก็คือนางสาวยนละนันยังรอด
เจ้าหน้าที่วิเคราะห์สำนักงานคณะกรรมการนโยบาย
เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเป็นกรรมการท่านที่สี่
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันธ์ตำรวจเอกหญิงพรเพ็ญ
อมรสุนทรสิริรองผู้บังคับการกองการเงิน
สำนักงานงบประมาณและการเงินเป็นกรรมการท่านที่ห้านะครับ
ผู้แทนกระทรวงการคลัง นางอุสาศรีพัฒน์
นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง

ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ว่าที่ร้อยเอกปิติคุณนินถนอม
นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษเป็นกรรมการท่านที่เจ็ดครับ

นะครับนายพิสิทธิ์ศรีวรานันท์
ผู้แทนสื่อมวลชนนะครับได้แก่นายทิติกรทิพย์มนเทียน
และนางสาวพรพันธ์อมรรังศรีเป็นเลขานุการครับ
มาถึงเรื่องราวดีที่อยากจะแบ่งปันความสุขให้แก่คุณผู้ชมนะครับ
เพราะว่าทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
รวมถึงกรมสรรพสามิตรและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้จัดโครงการครัวปันอิ่ม ติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
โครงการครัวปันอิ่มโดยความร่วมมือของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
กระทรวงการคลังกรมสัมภาษามิตรและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จัดโครงการดีๆนี้ขึ้นเพื่อมอบอาหารกลางวันแก่ประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงการคลัง
โดยในวันเปิดโครงการนายพัชระอนันตสิน อธิบดีกรมสรรพสามิต
ในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
เปิดโครงการด้วยเมนูข้าวไข่เจียว ที่ท่านลงมือเจียวไข่ด้วยตัวเอง
เพื่อช่วยเหลือ พวกเรานะครับประชาชนพี่ๆน้องๆทุกท่าน
ในยามนี้นะเรา ช่วยกันได้เท่าไหร่

นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไปตามนโยบายท่าน
รองนายกท่านรัฐมนตรีคลัง ท่าน
รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจท่านสมคิดนะครับ
ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
นายพัชระอนันตสิน อธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
พร้อมด้วยพันตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
และผู้บริหารหน่วยงานที่ร่วมจัดโครงการครัวปันอิ่ม
เดินทางมาเพื่อมอบข้าวกล่องน้ำดื่มให้กับประชาชน
เมนูในวันนั้นคือข้าวผัดกระเพราหมูชิ้นและข้าวผัดกระเพราไก่
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวว่า
รู้สึกดีใจที่หน่วยงานของรัฐและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้ร่วมกันเพื่อช่วยเหลือประชาชน
ให้เห็นว่าไม่ทอดทิ้งประชาชน
หากมีสิ่งใดที่ช่วยเหลือกันได้
ก็จะรีบเข้าไปดำเนินการ

ก็เกิดจากการร่วมมือของหน่วยงานของรัฐนะครับ

ร่วมกับทางกรมสรรพสามิตนะครับ

ให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชน
ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า

มอบให้กับพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนให้มา
ได้นะครับโดยโครงการเราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะฮะ

ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ถึงแม้เราจะอยู่ในช่วงของการป้องกันที่ดีแล้ว

เราก็คงยังต้องคำนึงถึงแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับ
ก็ขอฝากความปรารถนาดีมาด้วยครับ โครงการครัวปันอิ่มยังได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตดุสิตและจิตอาสาสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มาช่วยจัด
นี่ก็คือกิจกรรมดีๆที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงโรคโควิด สิบเก้า ระบาด
เพื่อที่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
สุภัตราศรีปัจฉิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เวลาที่เราจะเปิดประตูอย่าใช้มือเด็ดขาดค่ะ
เอามือเก็บไว้เลย แล้วให้ใช้บริเวณข้อศอก
ใช้บริเวณด้านหลังหรือใช้ไหล่ในการเปิดประตู
เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสนั่นเองค่ะ
ดื่มน้ำวันละมากกว่า หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่าน้ำขวดใหญ่นั่นเอง

เพื่อเป็นการรักษาอุณหภูมิร่างกายของเราให้คงที่นั่นเอง สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ให้เยอะกลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติ สด ใหม่
อย่างนี้นะฮะ หกโมงเย็นรับวันนี้นะ ผมใหม่ผมใหม่เธอสวยไหม หกโมงเย็น จบไหม เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ คุณอุ๋ยภาคภูมิกับคุณมิ้วเขารออยู่

ทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาทไปให้บ้านเกิด จากเรา
เด็กซ่าระหว่างทีมลูกไม้หลากสีและสลิดน้อยสามซ่า เสียงร้องของ ทีมไหน เสียงร้องของ ทีมไหน
ฝันให้บ้านเกิดได้สำเร็จ พบกันในร้องได้ยกกำลังซ่า
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบ สอง ช่องสามสิบสอง ปลุกยามบ่าย ขยายความสุขทั่วประเทศ กับวาไรตี้เรื่องนี้ต้องขยาย เปิดจานเด็ดร้านอร่อยในตำนานทั่วประเทศ
แล้วมาชี้ช่องทางสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ในกระเป๋ากัน
มาเกาะติดจอรอชมพวกเรากับเรื่องนี้ต้องขยาย

มาทิ้งความทุกข์ที่มันกัดกินหัวใจนะครับ

ร้องครบสิบเพลงรับเงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราไปเลย

บาท
ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ตัวจริงไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยค่ะ
เราเจอกันบนเวทีของนักสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
วันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุย
เป็นหนึ่งนักเล่าของโซเชียลครับ
ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงหน้าประตู

วิญญาณมันเรียกร้องอะไรอย่างนี้มันน่าจะเกินไปแล้วนะ
มันชอบมีศพมาลอยตรงนี้
แล้วเขาก็จะเอาศพขึ้นนะจุดจุดนี้

กลัวแล้วสุดเสียง

สามัคคีคือกุญแจสำคัญในการแก้ไขวิกฤตของครอบครัว เพียงโจทย์สี่ข้อหนึ่งโอกาสบนเวที
อมรสุนทรศิริเป็นกรรมการ

นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
นางอุษาศรีพัฒน์เป็นกรรมการ
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษ ว่าที่ร้อยเอกปิติคุณนินถนอมเป็นกรรมการ
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ผู้อำนวยการส่วนงานนิติการสำนักการสอบสวนนิติการ นายพิสิทธิ์ศรีวรานันท์เป็นกรรมการ
ผู้แทนสื่อมวลชน ผู้ดำเนินรายการ Money Morning ช่อง พี พี ที วี นายฐิติกร ทิพย์มนเทียนเป็นกรรมการ
อุปกรณ์ในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมีสามชนิด คือ หนึ่ง
อุปกรณ์ออกรางวัลนนทรีหนึ่งใช้สำหรับการออกรางวัลเลขหน้าเลขท้ายและรางวัลที่หนึ่ง
อุปกรณ์ออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพิกใช้สำหรับการออกรางวัลที่สองและที่สาม
วงล้อออกรางวัลใช้สำหรับการออกรางวัลที่สี่และรางวัลที่ห้า
การออกรางวัลที่สี่และที่ห้านะคะมีวงล้อทั้งหมดสิบสองวงแต่ละวงมีหมายเลขศูนย์ถึงเก้าครบสิบหมายเลข
และในวันนี้ท่านประธานกรรมการได้เลือกใช้วงล้อหมายเลขหนึ่ง
วงล้อหมายเลขสี่ วงล้อหมายเลขห้า
วงล้อหมายเลขเจ็ด วงล้อหมายเลขแปด
และวงล้อหมายเลขเก้าเหลืออีกหกวงล้อไว้สำรองค่ะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักวงล้อ
เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม
เพื่อเสี่ยงลำดับในการตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลข
ว่าจะนำไปตั้งในหลักใดตั้งแต่หลักหน่วยไปจนถึงหลักแสน

จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกัน
เพื่อให้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งลูก
ว่าจะใช้หลักใดในการตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขค่ะ
ได้หมายเลขหนึ่ง
วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่หนึ่ง
จะนำไปตั้งที่หลักหน่วยค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่

วงล้อและลูกบอลหมายเลขในชุดที่ห้า
จะนำไปตั้งที่หลักร้อยค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่สาม

พัน ต่อไปนะคะได้หมายเลขสองค่ะ วงล้อและลูกบอลหมายเลขในชุดที่สอง

และหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลขสี่
วงล้อและลูกบอลหมายเลขในชุดที่สี่จะนำไปตั้งที่หลักแสน
เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขเข้าที่เรียบร้อยแล้ว
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์

สำหรับการออกรางวัลที่สองและรางวัลที่สามด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพิก
มีลูกปิงปองหมายเลขที่จะใช้ในการออกรางวัลจำนวน สิบสอง ชุด
แต่ละชุดมีหมายเลขศูนย์ถึงเก้าครบสิบหมายเลข
และท่านประธานกรรมการได้เลือกใช้ลูกปิงปองชุดที่สองสำหรับหลักที่สอง
ชุดที่สามสำหรับหลักที่หนึ่ง
ชุดที่ห้าสำหรับหลักที่ห้าชุดที่หกสำหรับหลักที่สี่
ชุดที่แปดสำหรับหลักที่หกและชุดที่สิบสำหรับหลักที่สามค่ะ
เหลืออีกหกชุดไว้สำรอง และในวันนี้นะคะ
มีข้าราชการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาร่วมหมุนวงล้อสลับกับพนักงานหมุนวงล้อของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะ การออกรางวัลในวันนี้นะคะเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนแปดสิบหกชุดชุดละหนึ่งล้านฉบับและสลาก
ท่านที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะต้องเสียค่าอากรสแตมป์ในอัตรา หนึ่ง บาทของเงินรางวัลทุก สองร้อย บาท

และท่านที่ถูกรางวัลสลากการกุศล จะต้องเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายในอัตราร้อยละหนึ่งบาทของเงินรางวัลค่ะ
เมื่อคณะกรรมการได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของวงล้อแล้วนะคะ
ท่านประธานกรรมการได้กำหนดให้ตั้งวงล้อไว้ที่หมายเลขสามทั้งหมด
ขณะนี้วงล้อตั้งอยู่ที่หมายเลข
ในลำดับต่อไปนะคะ ประธานกรรมการจะได้นำลูกบอลสีแทนตำแหน่งรางวัล
เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม
เพื่อเสี่ยงลำดับในการออกรางวัล
โดยให้สีเหลืองแทนตำแหน่งรางวัลที่สองมีห้ารางวัล
เงินรางวัลรางวัลละ สองแสน บาท
สีชมพูแทนตำแหน่งรางวัลที่สามมีสิบรางวัล
เงินรางวัลรางวัลละ แปดหมื่น บาท
สีเขียวแทนตำแหน่งรางวัลที่สี่มีห้าสิบรางวัล
เงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาท
และสีน้ำเงินนะคะแทนตำแหน่งรางวัลที่ห้า
มี หนึ่งร้อย รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ สองหมื่น บาทค่ะ
เมื่อประธานกรรมการได้นำลูกบอลสีทั้งสี่สีเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้ทำการหมุนภาชนะให้ลูกบอลสีคละกัน
แล้วจะให้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมา
ได้สีอะไรก็จะทำการออกรางวัลในตำแหน่งนั้นตามลำดับค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ
ได้สีเขียวแทนตำแหน่งรางวัลที่สี่
จะออกรางวัลที่สี่ด้วยอุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไป
รวม ห้าสิบ รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาทค่ะ
พนักงานหมุนชุดนี้เป็นข้าราชการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สี่
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สอง

ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้า แปดศูนย์
แปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ออกรางวัลที่

แปดหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งเก้าแปด ออกรางวัลที่
สี่ครั้งที่เจ็ด หนึ่งสามหกสองหกสามหนึ่งสามหกสองหกสาม ออกรางวัลที่สี่

เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเก้าห้า ออกรางวัลที่สี่
ครั้งที่สิบเอ็ด ห้าหกสามห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกสามห้าหนึ่งหนึ่ง ออกรางวัลที่สี่
ครั้งที่สิบสอง เก้าหกแปดสามศูนย์เก้าเก้าหกแปดสามศูนย์เก้า ออกรางวัลที่สี่
ครั้งที่สิบสาม หนึ่งห้าศูนย์แปดห้าสี่หนึ่งห้าศูนย์แปดห้าสี่ ออกรางวัลที่สี่
ครั้งที่สิบสี่ แปดห้าศูนย์สามแปดหกแปดห้าศูนย์สามแปดหก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบห้า สองแปดห้าหกสามศูนย์สองแปดห้าหกสามศูนย์ ออกรางวัลที่สี่

เจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสี่ ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สิบแปด

เก้า หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด แปดสี่สี่ห้าแปดแปดแปดสี่สี่
สองเจ็ดเก้าหกเก้าศูนย์สองเจ็ด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสาม ศูนย์สาม
สองศูนย์เจ็ดหกศูนย์สาม
สองศูนย์เจ็ดหก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบสี่
สามแปดห้าสี่เจ็ดแปดสามแปดห้าสี่เจ็ด
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบห้า สองสี่ห้า
สองสี่สามสองสี่ห้า
สองสี่สาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบหก
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ยี่สิบเจ็ด

แปดสอง ออกรางวัลที่

หก สามสองสามเจ็ดแปดเก้าสามสองสามเจ็ดแปดเก้า ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้าสิบครั้งสุดท้าย
หนึ่งแปดแปดเจ็ดสามหนึ่ง หนึ่งแปดแปดเจ็ดสามหนึ่ง รางวัลที่สี่ออกไปครบแล้วห้าสิบรางวัลนะคะ
ต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับลูกบอลสีขึ้นมาใหม่ค่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้สีน้ำเงินแทนตำแหน่งรางวัลที่ห้า
จะออกรางวัลที่ห้าด้วยอุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไปรวมหนึ่งร้อยรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ

พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่
สาม หนึ่งเก้าห้าหกสี่เก้าหนึ่งเก้าห้าหกสี่เก้า สี่สามแปดสี่

ห้า ศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเอ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสอง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสาม
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบห้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบหก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเจ็ด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบแป
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเก้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบเอ็ด สามห้าหกสามสี่แปดสามห้าหกสามสี่แปด ออกรางวัลที่ห้า

แต่ว่าตอนนี้มีข้อมูลดีจากสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
เราจึงอยู่กับพี่ปุ๊เป็นประจำนะครับพี่ปุ๊ณัฐศักดิ์ทัพทิมทอง

เรื่องแรกเลยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
สลากกินแบ่งนะครับที่ท่านได้ลงทะเบียน
สำหรับท่านที่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ
ก็จะเรียนให้ทราบว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
จะเปิดซื้อสลากงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคมในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
และจองล่วงหน้าสลากงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ผ่านทางช่องทางต่างๆ ทั้งที่ธนาคารกรุงไทยสาขาต่างๆนะครับ
ก็จะทำรายการได้ตั้งแต่ธนาคารเปิดจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา
จะเปิดทำการผ่านระบบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
และจะปิดระบบในเวลา สิบสองนาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้ว
ก่อนล่วงหน้าภายในวันที่ที่จะทำรายการนะครับ
ก็คือภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาอย่างเช่น ถ้าสมมุติจะทำรายการวันที่ สิบเก้า
ก็ต้องเอาเงินเข้าบัญชีในวันที่ สิบแปด ก่อน หกโมงเย็นเป็นต้นครับ
โดยที่ผู้ที่ได้ซื้อสลาก ผู้ที่จองสลากนะครับ ผู้ที่จองสลากได้แล้ว
ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีกครับ
หากมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถสอบถามได้ที่
ครับส่วนผู้ที่รับชมการออกรางวัลวันนี้
แล้วถูกรางวัลพรุ่งนี้ต้องลงทะเบียนจองคิวใช่ไหม
อันนี้ตอนนี้ต้องมีการลงทะเบียนจองคิว
ก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จะเปิด ลงทะเบียนจองคิว
เพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม

โดยเริ่มจองคิวได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
เพื่อให้ผู้ที่ถูกรางวัลนั้นได้รับบริการที่สะดวก
แล้วก็มีการเว้นระยะทางตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
พี่ปุ๊ย้ำอีกเรื่องครับเรื่องการรับชมการออกรางวัลทางช่องทางยังไงบ้างครับ ครับ
ก็ยังมีช่องทางให้เรารับชมกันตอนนี้ทางเลือกเยอะทีเดียว นะครับครับ
นอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถตรวจผลรางวัล
ซึ่งจะสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัล
แล้วก็ค้นหาจุดจำหน่ายของตัวแทนจำหน่าย
รวมทั้งบันทึกข้อมูลสลากที่เราซื้อนะครับ
เพื่อรอรับการแจ้งเตือนผลรางวัลอัตโนมัติ
หลังจากการออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้ว
สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android
ครับก็อวยพรให้ทุกท่านนั้นถูกรางวัลนะฮะ
เอาละครับในช่วงนี้นะขอขอบคุณพี่ปุ๊ณัฐศักดิ์ด้วยขอบคุณครับ
แต่ว่าอยากให้พี่ปุ๊ได้ดูเรื่องราวดีตรงนี้
นั่นก็คือซิตคอมออฟฟิศนี้มีลุ้น
วันนี้ชื่อตอนว่าโชคช่วยสลากชำรุดทำอย่างไร
ไปติดตามกันเลยฮะ เชิญครับ

กด้วย สวัสดีครับ เพื่อ

ทำไมคุณถึงลาออกจากที่เก่าครับ
ต้องการความก้าวหน้าในอนาคตค่ะ
อยากหาประสบการณ์ที่ท้าทายใหม่ๆค่ะ

อืม น้ำผม

ทำไมคุณคิดว่าบริษัทของเราต้องการคุณครับ
เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ฉันเชื่อว่าจะทำให้บริษัทของคุณ

Because I เป็นคนที่มุ่งมั่นจริงจัง
And ตั้งใจเวลาทำงาน
หน้าตาจิ้มลิ้มนะเนี่ยเราเนี่ย

ถ้าคุณได้เป็นพนักงานขายของบริษัทของเรา

ใบรับสินค้าเกิดชำรุดเสียหาย
ลูกค้ายังสามารถรับสินค้าได้เหมือนเดิมหรือไม่
และคุณมีวิธีการจัดการกับปัญหานี้ยังไงครับ

ขอบคุณค่ะ

ผมขอบคุณคุณทั้งสองคนมากที่เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์
และผมก็ต้องขอแจ้งผลคุณสองคนเลยว่า
คุณสองคนไม่ผ่านเกณฑ์บริษัทเราครับ

บริษัทเราต้อนรับตลอดเวลาครับ

ทำแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยหรือไงฮะ

รอเขาทั้งสองคนเนี่ยพอได้นะครับบอส
ครับ แหม แววตานี่ดูจริงจังกว่าตอนทำงานอีกนะคะ

ถ้าเกิดว่าบริษัทของเราไม่มีแผนการขยายการตลาดเนี่ย

แตงอ่อนก็ยังรู้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็แค่หลักฐานใบรับสินค้า
ฉีกขาดชำรุดเสียหายค่ะ

อะคือก็เอ่อ ก็รับสินค้าได้อยู่แล้วค่ะ

สลากที่เสียหายชำรุดฉีกขาด
นำไปขึ้นเงินได้

จะพูดสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนั้นไม่ได้นะคะ

เขาเคยนำเสนอข่าวสลากเนี่ยฮะ

ลืมไว้ในเครื่องซักผ้า นี่พอควักสลากออกมาเท่านั้นแหละสลากนี่ปุยเยื่อย นั่นแหละครับผมเปื่อยยุ่ยฉีกขาดยังนำไปขึ้น เปื่อยยุ่ย
เงินได้เลย คุณโชค ที่คุณตอบคำถามมาแบบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ผมเอาป้ายสองต่อครับ ไม่ใช่เกมโชว์ ผมจะบอกว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ คือใบรับ
สินค้าเนี่ยนะครับต่อให้ชำรุดเสียหายหรือฉีกขาดนะครับลูกค้ายังสามารถรับสินค้าได้

เหมือนกับเคสอย่างนี้เลยซื้อสลากมาถูกรางวัลแต่สลากชำรุดเสียหาย

ผมจะบอกเลยว่าคุณไม่เคยทำให้ผมผิดหวังครับ

โอ้ยเดี๋ยวค่ะนี่ถ้าจะหัวเราะ
กันขนาดเนี้ยชายอนขอตัวนะคะ
เดี๋ยว กำลังจะไปถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ
เรากำลังพูดถึงสลากชำรุด
คุณโชค จัดการ ครับ รอสักครู่
อะไร ชนขอบครับ
มันอะไรของเขาอะ มาแล้วครับ
นี่ ถ้าเกิดว่าสลากเสียหายชำรุด กรุณาอย่าทิ้ง
คุณสามารถนำสลากเหล่านี้เนี่ยไปขึ้นเงินรางวัลได้ จริงเหรอ
ขอเพียงแค่ว่าคุณอย่านำกาวไปปฏิปต่อเองโดยเด็ดขาด
ต้องส่งชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้ให้กับเจ้าหน้าที่เขาตรวจหาสาระสำคัญครับ
เช่น เลข หก หลัก วันที่เลขชุดบาร์โค้ดหรือว่าลายน้ำครับ
ถ้าตรวจสอบออกมาแล้วสลากนั้นเป็นของจริงถูกรางวัลจริง

ขอทุกคนนั้นใจร่มๆครับผม
เพราะว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอสักแป๊บหนึ่ง
ทางสำนักงานสลากเนี่ยจะทำการตรวจสอบให้นะครับ
ว่าสลากนั้นเป็นของจริงหรือไม่
ถ้าเป็นของจริงก็เอาสลากไปขึ้นเงินรางวัลได้เลยครับ
คุณโชค สลากนี้ไปเอามาจากไหนคะ
เดินไปห้องบอสมาครับ เห็นมันวางอยู่บนโต๊ะบอส
ผมก็เลยหยิบมาแล้วก็จุ่มน้ำ
เพื่อมีภาพประกอบในการพูด
ไงครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้โหจะได้เห็นภาพ ชัดเจน นะ
ไอ้คุณโชคครับมันสลากของผมครับ

นี่ผมยังไม่ได้ตรวจเลยนะครับว่าถูกรางวัลหรือเปล่าแล้วคุณเอามาทำอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ย

ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบสี่
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เจ็ดสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปด
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบ

ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบ

ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้า
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบ

เจ็ดเก้าสี่ศูนย์

เจ็ด

ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบ
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งสุดท้าย
รางวัลที่ห้าออกไปครบแล้วหนึ่งร้อยรางวัลนะคะ
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงจับลูกบอลสีขึ้นมาใหม่ค่ะ
ได้สีเหลืองนะคะแทนตำแหน่งรางวัลที่สอง
จะออกรางวัลที่สองด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพิกติดต่อกันไป
รวมห้ารางวัลโดยประธานกรรมการจะไป

และกดปุ่มให้ลูกปิงปองหมายเลขคละกัน
เมื่อเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดปุ่มเลือกลูกปิงปองหมายเลข
ลูกปิงปองที่ลอยขึ้นด้านบนของเครื่องทั้งหกหลัก
คือหมายเลขที่แสดงผลรางวัลค่ะ

สอง ออกรางวัลที่สองครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สองครั้งที่สองเลขที่ออก
เก้าศูนย์หกเก้าสี่สี่เก้าศูนย์หกเก้าสี่สี่
ออกรางวัลที่สองครั้งที่สามเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สองครั้งที่สี่เลขที่ออก
เก้าสี่แปดสี่ห้าแปดเก้าสี่แปดสี่ห้าแปด ออก
รางวัลที่สองครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายเลขที่ออก
เจ็ดสี่หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดสี่หนึ่ง
สองหนึ่งสอง รางวัลที่สองอ
ไปครบแล้วห้ารางวัลนะคะ
และลูกบอลสีสุดท้ายค่ะ สีชมพูแทนตำแหน่งรางวัลที่สาม
จะออกรางวัลที่สามด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพลิกติดต่อกันไปรวมสิบรางวัล
เงินรางวัลรางวัลละ แปดหมื่น บาทค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สาม

ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่สองเลขที่
ออก สี่เจ็ดสามสามห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามสามห้าเจ็ด ออก
รางวัลที่สามครั้งที่สามเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่สี่ เลขที่ออก แปดหกหนึ่งสามห้าสี่
ออกรางวัลที่สามครั้งที่ห้า เลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่หกเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่เจ็ดเลขที่ออก
ออกรางวัลที่สามครั้งที่แปดเลขที่ออก
แปดห้าเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง ออก
รางวัลที่สามครั้งที่เก้าเลขที่ออก แปดเก้าแปดหนึ่งสองศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งสองศูนย์
ออกรางวัลที่สามครั้งที่สิบครั้งสุดท้ายเลขที่ออก สามสามศูนย์แปดสองศูนย์สามสามศูนย์แปดสองศูนย์
ออกรางวัลที่สามครบถ้วนแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามการออกรางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในการออกรางวัลทุกครั้งนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรฐานในการออกรางวัล
รวมถึงอุปกรณ์ทุกชิ้นด้วยนะครับ
ที่ก่อนจะนำขึ้นสู่บนเวทีในการออกรางวัลนั้น
ทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลโดยเจ้าหน้าที่นั้น
ได้นำอุปกรณ์ต่างมาให้ทางประธานกรรมการ
แล้วก็กรรมการในการออกรางวัลประจำงวดนั้นได้ตรวจสอบกันก่อนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงล้อวงกลมแบบนี้แล้วก็ลูกบอลพลาสติกนะครับ
รวมถึงนำอุปกรณ์ในการตรวจโลหะนั้นมาสแกนให้คณะกรรมการได้เห็น
เพราะว่าเรื่องของอุปกรณ์ในการออกรางวัลต่างๆนั้นถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่ทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะก็มุ่งเน้นในเรื่องของมาตรฐานในการออกรางวัลนะครับ
เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นแก่ประชาชนในการที่จะมั่นใจได้ว่าการออกรางวัลทุกครั้งมีความโปร่งใส
อันนี้คุณผู้ชมก็ได้เห็นบรรยากาศในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์
เอาละครับคุณผู้ชมรับชมการออกรางวัลกันต่อได้เลยนะครับ
ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ

กรรมการท่านแรกได้แก่กรรมการหมายเลขสอง
นายกฤษศักดิ์ ดิลกพรหิรัญ ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดปทุมธานีค่ะ และกรรมการท่านที่สองได้แก่กรรมการหมายเลขเจ็ด
ปิติคุณนินถนอม นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ กรรมการท่านที่สามนะคะ ได้แก่กรรมการหมายเลขสามค่ะ นายอังกูลบัวศรีธนารักษ์พื้นที่นนทบุรี ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยง
ขึ้นขึ้นหมายเลขขึ้นมานะคะ กรรมการท่านที่สี่ได้แก่กรรมการหมายเลขเก้าค่ะ นายฐิติกรทิพย์มนเทียนผู้
ดำเนินรายการ Money Morning ช่อง พี พี ที วี ผู้แทนสื่อมวลชน และกรรมการท่านที่ห้าได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่ง นายสยามรัฐสินภัทรบดี
รองประธานกรรมการบริหาร วิทยาลัยเทคโนโลยีวิบูลย์บริหารธุรกิจรามอินทรา วีแบคค่ะ
และกรรมการท่านที่หกท่านสุดท้ายนะคะ ได้แก่กรรมการหมายเลขแปด
นายพิสิทธิ์ ศรีวรานันท์ ผู้อำนวยการส่วนงานนิติการ
สำนักการสอบสวนและนิติการ
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ
เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบทั้งหกท่านแล้วนะคะ ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหก
ให้กรรมการออกรางวัลท่านละหนึ่งหมายเลข เพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้าย
เราจะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งผู้ที่สนใจซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
และได้ทำการลงทะเบียนแล้ว
ทราบว่านะคะสำนักงานจะเปิดให้ทำรายการซื้อสลากงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้า
และจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพัน
ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
ผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้แก่ ที่ทำการธนาคารกรุงไทยทุกสาขา
สามารถทำรายการได้ตั้งแต่เปิดทำการสาขาและจะปิดระบบในเวลา สิบสองนาฬิกา
สามารถทำรายการผ่านคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือได้
ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา
ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันทำรายการ
ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ โดยผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้ว
ไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีก
สัญญาณสีแดง สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลประกอบด้วย
ภาชนะพลาสติกทรงกลม ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียว
ชุดละสิบตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข
ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลขศูนย์ถึงเก้าลูกละหนึ่งหมายเลข

หรือตรวจผลรางวัลย้อนหลังด้วยการสแกนบาร์โค้ดสองมิติบนใบสลาก
รวมถึงรับชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัล การค้นหาจุดจำหน่ายจากตัวแทนที่บันทึก
สามารถบันทึกข้อมูลสลากที่ซื้อด้วยการสแกนบาร์โค้ดสองมิติ
เพื่อรอรับการแจ้งเตือนผลรางวัลอัตโนมัติหลังการออกรางวัล สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะคะ
ที่ Play Store สำหรับระบบปฏิบัติการ Android และ App Store สำหรับระบบ iOS ค่ะ
ขณะนี้ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ต่อไป
เจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียว
ประชาชนที่สนใจสามารถเข้าชมการออกรางวัลได้โดยนำบัตรประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้เป็นหลักฐานในการเข้าชมและขอความร่วมมือ
ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ
หมายเลขสอง
ให้ผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกท่าน ตรวจผลการออกรางวัลอย่างละเอียด โดยสามารถตรวจผลรางวัลที่ถูกต้องผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติหมายเลข หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และแอปพลิเคชัน จี แอล โอ Lottery Official เท่านั้น
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เปิดให้ลงทะเบียนจองคิว
เพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพัน
โดยเริ่มจองคิวได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
เพื่อให้ผู้ถูกรางวัลได้รับบริการที่สะดวก

ทีนค่ะ

ขณะนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพใช้อุบายหลอกลวง
ว่ามีโควต้าสลากจำนวนมาก
หรือสามารถจัดสรรโควต้าสลากได้
หรือสอบถามข้อมูลทางการเงิน
ขอเตือนประชาชนอย่าได้หลงเชื่อนะคะ
หากพบเบาะแสโทรแจ้งที่หมายเลข

เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าไปแล้วนะคะ
ก่อนที่จะแสดงหมายเลขในลำดับต่อไป
จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันครั้งหนึ่งก่อนค่ะ

เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการขอรับเงินรางวัล
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะคะ ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ
เป็นตัวแทนรับขึ้นเงินรางวัลสลากโดยสามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งมีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า ค่ะ

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่ส่งจดหมายหลอกลวง หรือแอบอ้างผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ว่าสามารถให้ตัวเลขที่ถูกรางวัลได้
หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์หรือ call center นะคะ

แปดเก้าเก้าเก้าเก้าค่ะ หมายเลขแปด
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จัดสรรสลากให้ตัวแทนจำหน่าย
รับไปจำหน่ายในราคาต้นทุนฉบับละ เจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์
เพื่อจำหน่ายให้กับผู้ซื้อตามราคาที่กำหนดใบละ แปดสิบ บาท
โดยผู้ขายจะได้กำไรฉบับละ เก้าบาทหกสิบ สตางค์
จึงขอให้ตัวแทนจำหน่ายจำหน่ายสลากตามราคาที่กำหนดในราคาใบละไม่เกิน แปดสิบ บาทค่ะ

การจำหน่ายสลากเกินราคา
ถือว่าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติสำนักงานสลาก
กินแบ่งรัฐบาล มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
และจะถูกยกเลิกสัญญา เนื่องจากทำผิดหลักเกณฑ์ในการรับสลากไปจำหน่าย
สำหรับผู้ซื้อสลากทุกท่านนะคะ
ขอให้รักษาสิทธิ์ของตนเอง ไม่ซื้อสลากเกินราคา แปดสิบบาทค่ะ

ศูนย์

ค่ะ

ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยาง
หมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง
หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า
และหลักที่หกรวมหกหลักค่ะ เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมนะคะ

ประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัล
ละ สี่พัน บาทค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่หก
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่
หนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่นะคะจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว
แล้วจะกดออดสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้าน
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัล

เลขที่ออก ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขที่ออกห้าหนึ่งศูนย์ ต่อไปนะคะท่าน

หมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่า

ใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่
สอง ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก

จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หก
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง

ประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้
อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง

อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สี่เก้าสี่ สี่เก้าสี่ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่หก
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
หลักหน่วยเป็นผู้แทนสื่อมวลชน
ผู้ดำเนินรายการ Money Morning ช่อง พี พี ที วี
นายฐิติกรทิพย์มนเทียน

เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ผู้อำนวยการส่วนงานนิติการสำนักการสอบสวนและนิติการ
นายพิสิทธิ์ศรีวรานันท์ค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
รางวัลเลขท้ายสองตัว
งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน

ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัว
งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน

พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออก
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้ว
ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
และเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออก
๕๐นาทีทางสถานีธรรมทัศน์ไทยรัฐทีวีตั้งแต่วัน๑๔นาฬิกา
เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียง
ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ประชาชนที่สนใจนะคะสามารถเข้าชมการออกรางวัลได้
โดยนำบัตรประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้

และขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาพิเศษ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทรค่ะ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก
ขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเอง
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษ
ว่าที่ร้อยเอกปิติคุณนินถนอม จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
ได้หมายเลขสามกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยผู้อำนวยการส่วนงานนิติการสำนักการสอบสวนและนิติการนายพิสิทธิ์ศรีวรานันท์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
กรทิพย์มนเทียนจะเป็นผู้เสี่ยงหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วย ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่นะคะ
ได้หมายเลขสี่กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนาย
สยามรัฐ สินภัทรบดี รองประธานกรรมการบริหาร วิทยาลัยเทคโนโลยีวิบูลย์บริหารธุรกิจรามอินทรา วีแบค
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
ได้หมายเลขหนึ่งกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนายกฤษศักดิ์ดิลกพรหิรัน
ผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดปทุมธานี จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสน และหมายเลขสุดท้ายนะคะ
จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่น
และขณะนี้นะคะกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้ว
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
เลขที่ออก แปดเจ็ดสามสองแปดหกแปดเจ็ดสามสองแปดหก

รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก

โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
เลขที่ถูกรางวัลคือ แปดเจ็ดสามสองแปดห้า แปดเจ็ดสามสองแปดห้า และ